คุณผู้ชมครับจะพามาติดตามคลิปต่อไปนี้
ตอนนี้โลกออนไลน์กำลังแห่กันแชร์คลิปวิดีโอ

จอดรถช่วยชายชาวต่างชาติ
นอนหมดสติอยู่ริมถนนที่สุราชธานีนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปสืบสอบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

ถึงแม้ไม่ได้สวมชุดพยาบาลอยู่

เป็นของขวัญล้ำค่ามากกว่าการไปเที่ยวที่ไหน

Hey yo. มาแล้วมาแล้ว เอาซิซัว Open here. Open. Hello. รถไหมรถเอา โอเค เธอ มายังคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถมาก่อนแล้วให้น้ำเกลือก่อนเดี๋ยวต้องให้เส้นเปิดเส้นก่อน โอเค พี่กดกดกดกดช้อนกดช้อน กดช้อน เอาไปค่ะ โอเค เอาละเอาละ
เอาเรา

เออ เนี่ย

มีพยาบาลไหม

นี่คือคลิปที่กำลังมีการแชร์กันในโลกออนไลน์ตอนนี้ครับ
เป็นคลิปนาทีช่วยชีวิตชาวต่างชาติที่นอนหมดสติอยู่ริมถนนนะครับ
ออนไลน์นำไปเผยแพร่แล้วก็แชร์กันต่อไปนะครับ
เผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสิริชัดทองมง
ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะฮะเป็นชื่อเฉพาะของเฟซบุ๊กนะฮะ
แล้วในคลิปจะเห็นว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยนี่เลยคนนี้สวมเสื้อสีชมพู
กำลังช่วยชีวิตชาวต่างชาติที่นอนหมดสติอยู่
พยายามเรียกตลอดเวลาแล้วก็ช่วยปั๊มหัวใจด้วย
นะว่าให้ตื่นให้ตื่นให้ยูตื่นขึ้นมานะฮะ
ริมถนนสายสุรธานีนาศาลตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุรธานี

ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลสุราชธานี
หลังจากสืบทราบจนรู้ว่าผู้อยู่ในคลิปนั้น
เป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลแห่งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ได้พบกับนางศรีกัญญาเชื้อรบอายุสามสิบเก้าปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพศัลยกรรมประสาทชายนะครับโดยนางศรีกัญญาคนนี้แหละนะฮะ
ก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้เตรียมเดินทางพร้อมกับครอบครัวจะไปเที่ยวในช่วงของวันหยุดช่วงของปีใหม่
ขณะที่ไปถึงจุดเกิดเหตุที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งเห็นชาวต่างชาติกำลังโบกมือเรียก
พร้อมกับพยุงชายชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนจึงรีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วย
เพราะคิดว่าน่าจะประสบเหตุฉุกเฉินจึงพยายามเข้าไปให้ความช่วยเหลือ
เมื่อลงไปถึงก็ไปพบชายชาวต่างชาติกำลังหมดสติชักเกร็ง
เริ่มตัวเขียวจึงไปช่วยปั๊มหัวใจนะครับพร้อมประสานรถกู้ชีพ หนึ่งหก
ไปรับผู้ป่วยแล้วก็ยังตามขึ้นรถไปช่วยต่อจนส่งถึงมือหมอที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ
เจ้าตัวบอกแบบนี้บอกว่าแม้ว่าจะเป็นวันหยุดของเธอแต่ว่าถ้าไปเที่ยวต่อโดยไม่จอดช่วยเหลือคนป่วยคนนี้
ที่เห็นต่อหน้าต่อตาก็คงจะหมดสนุก

ขับรถผ่านไปก็เห็นฝรั่งโบกไม้โบกมือน่าจะขอความช่วยเหลือละก็เลยรีบจอดรถเพื่อวิ่งลงมาช่วยเขาก็ไปถึงก็เห็นเขาไม่หมดสติไป
ก็ไปปั๊มต่อในรถมูลนิธิ ก็ตามรถมูลนิธิไปด้วย เพราะว่ารถมูลนิธิก็ไม่มีพยาบาล
ก็ในรถมูลที่ก็ปั๊มต่อค่ะปั๊มจนขณะปั๊มแล้วก็มาส่งต่อกับรถโรงพยาบาลสุราษฎร์
ระหว่างแล้วก็ไปช่วยในรถโรงพยาบาลสุราชอีกกับทีมน้องพยาบาล
ก็มาช่วยเขาจนถึงโรงพยาบาลสุราชก็เข้าไปช่วยในห้องฉุกเฉิน
จนมีทีมหมอทีมพยาบาลแล้วก็ทีมน้องก็ช่วย
จากที่คนไข้หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว คิดว่าเขาคงจะไม่ไหว
จนในที่สุดมาถึงวันสุราชทีมหมอแล้วก็ช่วยใส่ท่อช่วยหายใจ
จนตอนนี้ก็ดีใจที่เขากลับมาและสามารถที่จะคุยกับเพื่อน
ที่จะสื่อสารกับเพื่อนจนเขารู้สึกตัวแล้วก็หัวใจก็กลับมาทำงานแล้วค่ะตอนนี้

ตอนนี้ถือว่าปลอดภัยเพราะว่าคนไข้ ใส่ท่อช่วยหายใจ
แต่ว่าระดับความรู้สึกตัวก็คือฟื้นกลับมา หัวใจทำงานแล้ว หายใจดีแล้ว
แล้วก็คนไข้สามารถที่จะสื่อสารได้โดยการให้เขาเขียนข้อความสื่อสารกับเพื่อน

แล้ว เรารู้สึกยังไงครับวันนี้เราตั้งใจจะไปเที่ยวแล้วกลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

มันมันรู้สึก ดีดีมากค่ะ

ก็คือถ้าไปเที่ยวโดยไม่ได้ช่วยเขาอะคงจะเที่ยวไม่ไม่สนุกแน่นอนเพราะในใจคงไม่อยากเที่ยวแล้ว ก็คือให้ช่วยเขาเต็มที่เพราะคิดว่า
ต้องขอชื่นชมคุณศรีกัญญาเชื้อรบจริงนะฮะที่เป็นคนไทยเป็นพลเมืองดีเป็นพยาบาล
แม้ว่าไม่ได้ใส่ชุดขาวพยาบาลอยู่แต่ว่าช่วยอย่างเต็มที่
หัวใจหยุดเต้นหัวใจขึ้นมาทำงานแล้วก็มีสติกลับมาปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านของนายโทมัสซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน
เปิดเผยว่าผู้ป่วยที่ปรากฏในคลิปคือเพื่อนของเขาจากประเทศเดียวกัน
ชื่อว่านายกันเตอร์เรสนะคะอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ยเดินทางมาเกาะพังงานด้วยการนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามฟาก
แล้วก็เตรียมปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปที่กระบีซึ่งตามแผนเนี่ยจะอยู่พักผ่อนประมาณ สิบสอง วัน
แล้วก็เดินทางกลับที่เกาะพังงานอีกครั้งพร้อมกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นนักปั่นจักรยาน
แต่ว่านายกันเตอร์มาประสบเหตุเป็นลมหมดสติและหัวใจวายก่อน
แต่โชคดีก็มีคนมาช่วยก็ขอบคุณก็ได้เจอหน้าเจอตากันเรียบร้อยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งคลิปที่คงต้องแชร์กันให้ทั่วโลกเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
พี่ชื่ออะไรนะพี่ศรีกัญญาพี่ศรีกัญญาคนดีศรีสุราธานี ต้องยกมือให้นะ
นี่มาจากจิตสำนึกดีของพี่เลยนะ
ถ้าไปเที่ยวต่อคงจะเสียดายไปตลอดชีวิต
แต่ว่าเขาจอดแล้วก็หยุดการไปเที่ยว
ช่วยเหลือคนนี้ก่อนสุดท้ายก็ปลอดภัย
อันนี้เขาบอกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
สำหรับปีนี้ของเขาใช่ไหมคะการได้ช่วยชีวิตคน